สนับสนุนโดยทีโพเพียวถูกอนามัยสะอาดใสไร้คราบ
ถ้าเกิดว่ารัฐบาลเนี่ยออกหมายจับเด็กนักเรียนอายุ
ตอนนี้เนี่ยท่านรัฐมนตรี ณัฐพล ทีพสุวรรณค่ะ
เขาตอบรับแต่ว่าเขาไม่ได้ปฏิบัติตามข้อเรียกร้องของเราเลย
แต่ข้อเดียวกดตรงผมก็ขยับแค่นิดเดียว
แต่ว่าสุดท้ายแล้วการบังคับใช้ของโรงเรียนก็ยังเป็นเหมือนเดิม
ก็คือยังมีการบังคับให้ตัดผมเหมือนเดิม

สุดท้ายแล้ว ท่านรัฐมนตรีหรือว่ากระทรวงศึกษาก็ไม่ได้ช่วยให้การศึกษาไทยดีขึ้น
แล้วก็ไม่ได้ช่วยให้แบบข้อเรียกร้องของนักเรียนเลวขยับไปไหนเลย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้ทางรายการเชิญสองสองด้านนะคะ
มานั่งคุยกันก็คือจากกระทรวงศึกษาธิการ
แล้วก็จากกลุ่มนักเรียนที่เป็นผู้เรียกร้อง

ควรจะเป็นลำดับแรกก็คือท่านรัฐมนตรีว่าการนะคะคุณณัฐพล
แต่ว่าอยู่ต่างจังหวัดแล้วก็อยู่กันกับท่านประหลัดด้วยนะคะ
ก็เลยไม่สามารถที่จะมาร่วมรายการได้
ผู้ที่ได้รับมอบหมายมาซึ่งฉันก็ว่าก็ตรงนะคะ
ถ้าจะมาตอบคำถามก็คือท่านรองปลัดกระทรวงศึกษาธิการ

ท่านรองประหลัดวีระแข็งกสิการ
ส่วนอีกสองคนค่ะที่ฉันไม่แนะนำชื่อเต็มกันแล้วกันนะคะ

คือมินจากนักเรียนเลวแล้วก็เพกา
เพกาเนี่ยก่อนหน้านี้มาจากเกียรติอุดมไม่ก้มหัว

แต่ว่าล่าสุดเนี่ยกิจกรรมเขาเคลื่อนไหวในแนวร่วมเด็กและเยาวชน

ที่แนะนำเร็วแขกจะได้มีเวลาพูดเยอะนะคะ
ท่านรองวีระนั่งฟังพร้อมกันกับดิฉันก่อน
คือว่าเวทีที่เพิ่งจะจัดไปตรงสยามของกลุ่มนักเรียนมัธยม
นามนักเรียนมัธยมแต่จริงแล้วมีคนหลายอายุนะคะ
คือถ้าให้เรียงลำดับหนึ่งสองสามแค่นี้ก่อน
เอาหนึ่งสองสามที่ต้องการคำตอบหรือต้องการความคืบหน้า
หรือเป็นที่มาของการออกไปชุมนุมรอบล่าสุดคือเรื่องอะไรคะมิน
ก็ยังอย่างที่เราทราบกันเนาะเรายังมีเบสเป็นเรื่องการศึกษาอยู่เหมือนเดิม
ก็คือการปฏิรูปการศึกษาให้มันดีขึ้นการ แก้ไขกฎระเบียบที่ล้าหลัง ค่ะ
แล้วก็การหยุดคุกคามนักเรียนเรายังมีเบสเป็นเรื่องนี้อยู่เหมือนเดิม
แต่การที่เราชุมนุมเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ย
เราได้เพิ่ม ข้อเรียกร้องของราศดรเข้าไปด้วยอยู่ในนั้น
เพื่อให้นักเรียนได้มีพื้นที่ในการพูดถึงเรื่องการเมือง
เพราะว่านักเรียนเนี่ยก็เป็นประชาชนคนนึงเนาะ
เมื่อเขาก้าวขาออกจากโรงเรียนเนี่ยเขาก็เจอปัญหาเช่นเดียวกับประชาชนทุกคน
เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องการให้พื้นที่ให้กับนักเรียนในการพูดถึงปัญหาที่ตัวเองเจอ

คือถ้าเราดูจากปัญหามันถ้าสมมุติไม่ได้ดูเรื่องแบบลงไปในรายละเอียดย่อยเนี่ยค่ะ
คือที่ครอบมาสองสามเป้าใหญ่ที่มินบอกเนี่ยคือเป็นสิ่งที่พูดแล้วพูดอีกพูดแล้วพูดอีกนะ

คือคุณเอางี้เรียนถามแทนคือคุณประเมินว่าเขาไม่ได้พยายามกำลังทำไปสู่ข้อเรียกร้องเลยเหรอคะ

คือผมไม่เคยผมไม่เคยให้ deadline นะ ผมเป็นผมอะนี่นี่จะพูดเลยก็ได้ว่าแทบจะเป็นม็อบเดียวที่ไม่กล้าขีดเส้นตายให้ใครพอรู้แล้วเราก็ประเมินคู่ต่อสู้ของเราว่าเขาไม่มีประสิทธิภาพมากพอที่จะทำตาม deadline ได้เราก็เลยไม่เคยขีดเส้นตายให้เขา
ผมจำได้เลยทุกๆครั้งที่ผมจัดกิจกรรมจัดม็อบเนี่ยนักข่าวถามตลอดว่าคุณให้ deadline ให้เส้นตายเขาถึงเมื่อไหร่ในการเปลี่ยนแปลงนู่นนี่นั่นผมบอกว่าผมไม่เคยให้เพราะว่าผมไม่มั่นใจว่าเขาจะทำได้
ถ้าสมมุติคุณไม่ได้ให้ไม่ได้ให้ว่าถึงเท่านี้ได้แค่ไหนแล้วคุณก็ออกมาได้เรื่อยคือคุณก็อ้างออกมาได้เรื่อยสิคะ
ก็ใช่ไงครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วสิ่งที่เราต้องการมันยังไม่เกิดขึ้นเราก็ต้องออกมาได้เรื่อยๆสิครับหรือหรือการที่เราเรียกร้องแล้วครั้งเดียวแล้วมันไม่เกิดขึ้นแล้วเราควรจะหายไปเลยหรือเปล่า
เช่นมันจะดีกว่าไหมถ้าสมมุติแบบขีดเส้นว่าเอ้ยขอสักเดือนนี้ของปีนี้แล้วมาประเมินคือบางเรื่องอาจต้องใช้เวลาถูกไหมคะคือให้เวลาเขาหน่อยอะความหมายของพี่คืออย่างนั้น
คือแต่ละรอบเราก็ไม่ได้ออกมาทุกวันเนาะเราก็ออกมาเดือนครั้งหนึ่งเว้นไปเป็นเดือนอย่างเงี้ยออกมาอีกครั้งหนึ่งคือมันก็มีเวลาเนาะคือผมรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าเขาเป็นคนที่มีศักยภาพมีประสิทธิภาพหรือมีความสามารถมากพอเนี่ยเขาควรจะต้องประเมินเวลาในส่วนของเขาเองแล้วว่าเขาควรต้องเร่งดำเนิน
สามเรื่องเป็นเรื่องที่กระทรวงศึกษาธิการดำเนินการอยู่นะครับ ทั้งเรื่องการปฏิรูปการศึกษา ซึ่งกระทรวงศึกษาธิการเนี่ย ซึ่งระดับชาติเนี่ยได้ตั้งคณะกรรมการปฏิรูปประเทศ
ด้านการศึกษาขึ้นมีศาสตราจารย์ดรวรากรสามโคเศษ
ซึ่งทำอยู่ ห้าหก เรื่องนะครับ เรื่องแรกคือการ ดูตั้งแต่การผลิตผลิตครู
ว่าวิธีการผลิตครูต้องได้ยังไงบ้าง ค่ะ
การบริหารจัดการทำครอบองค์ประกอบ
ระบบคุณธรรมในในกระทรวงศึกษาธิการ

คือการลดความเหลื่อมล้ำซึ่งเป็นปัญหาหลักของชาติ
เรื่องนี้ท่านท่านได้ตั้งคณะกรรมการปฏิรูปประเทศด้านการศึกษา
โดยท่านวรากรทำอยู่แล้วกำลังขับเคลื่อนเข้าไปสู่กฎหมาย
แล้วก็บังคับใช้ต่อไป ซึ่งซึ่งสิ่งนี้ก็ทำอยู่
เรื่องที่น้องไป อยู่ร้องเรียนที่กระทรวงผมก็อยู่ในเหตุการณ์ด้วยนะครับก็
ก็มีความก็มีความชื่นชมน้องอยู่ว่าได้แสดงออกถึงความตั้งใจที่จะให้ประเทศนี้ดีขึ้น
ทั้งสามสี่เรื่องทั้งเรื่องทรงผม ทั้งเรื่องเครื่องแต่งกายนักเรียน
ทั้งเรื่องการคุกคามทางเพศความรุนแรงในสถานศึกษา

มีอาจารย์หมอหมอเดลด้วย

แค่เรื่องทรงผมเนี่ยผมก็ยังแปลกใจบางทีนะ
ว่าเราน่าจะสรุปได้ง่าย

ไม่ได้คือว่าความเห็นที่มันแตกต่าง
มันแตกต่างแล้วก็รับฟังความเห็นเพิ่มเติมหลายเรื่อง
คณะกรรมการเนี่ยประกอบด้วยสามส่วน
ส่วนที่หนึ่งคือเป็นพวกข้าราชการอย่างผมเนี่ยเป็น
ซึ่งเป็นเลขาแทบจะไม่ค่อยได้แสดงความเห็น

ส่วนสองคือผู้ทรงคุณวุฒิ
ส่วนใหญ่ก็เป็นคน ไม่ใช่คนกระทรวงคนข้างนอกท่านสมเกียรติตั้งกิจวณิชประธานทีดีไอท่านวรากรสามโกเศ
ท่านหมอสุริยะเดลท่าน สมพงษ์จิตระดับ ส่วนที่สามคือนักเรียนนักเรียนที่มีส่วนเกี่ยวข้องด้วย ส่วนที่สาม
เราตั้ง เราตั้ง ผู้แทน นักเรียนผู้แทน นักเรียนผู้แท นักนักเรียน นี่มาจากไหนมาจาก ไหนคะ

ผมก็พยายามหาจังหวัดนี้จังหวัดนี้หายากมากครับ

นักเรียนที่ชื่อว่านักเรียนเลวเนี่ยหลายครั้ง

อันนี้หมายถึงเฉพาะเรื่องทรงผมหรือทุกเรื่อง ทุกเรื่อง

อันนี้เราเราชัดเจนว่าทางองค์กรนักเรียนเลว

เพราะว่าเราเห็นเราเห็น

ข้อมูลไม่ตรงกันแล้วหนึ่งคือเขาบอกให้เราไปร่วมประชุม

เขาพูดอย่างนี้ตอนแรกเนี่ยนัดวันประชุมมา

ของการประชุมแล้วเนี่ยทางกระทรวงเป็นคนเชิญ
ตัวแทนนักเรียนทั้งหมดแปลว่ากระทรวงมีสิท
ที่จะจัดสรรเก้าอี้ในนั้นได้ว่านักเรียนในนั้น
จะมาจากใครมาจากยุวชนประชาธิปไตย
หรือเปล่ามาจากกลุ่มนักเรียนสภา

กระทรวงโดยตรงไม่ใช่เด็กที่มีอิสระทางความคิด
อย่างแท้จริงทำให้เราปฏิเสธการเข้าร่วมแล้วอันนี้
เหตุผลแรกเหตุผลที่สองคือเราถามในความโปร่งใสของการประชุมว่าการประชุมในวันนั้นจะมีนักข่าวเข้าไปทำการถ่ายทอดสดไหมคำตอบคือไม่มีแล้วเราก็บอกว่าโอเคถ้าเกิดว่าไม่มีอย่างเงี้ยเราจะขอถ่ายทอดสดเองได้ไหมเขาบอกว่าไม่ได้ทำให้มันไม่มีความโปร่งใสเราเลยปฏิเสธเข้าไปร่วมแต่หลังจากนั้นเนี่ยพอเราปฏิเสธเข้าไปร่วม

กระทรวงดันถ่ายทอดสดตัดหน้าเรา

และความไม่ไม่โปร่งใส

ที่เขาไปร่วมประชุมอีกเรื่องหนึ่งคือที่บอกว่า
มีการตั้งคณะกรรมการพูดเรื่องทรงผมเนี่ย

ผมว่ามันมันตลกมากเลยที่ประเทศไทยเนี่ย
เอาผู้ใหญ่มานั่งทะเลาะกันเรื่องทรงผมบนหัวนักเรียน

มันค่อนข้างน่าสมเพศมากที่ผู้ใหญ่จะมานั่งทะเลาะกันว่า
พี่ อ่าเอาเท่านี้ก่อนนะเดี๋ยวเพการอแป๊บนึงนะคะเอาขอประเด็นนี้ค่ะตกลงยังไงคะ เรื่องอะไรครับ
จัดการเองบอกจะถ่ายทอดไม่ถ่ายทอดสุดท้ายถ่ายทอดยังไงคะ
เรามีทีมประสานไปที่กลุ่มนักเรียนเลวตั้งแต่ตั้งคณะกรรมการแล้วครับ
ตั้งประสานไปแล้วว่าขอรายชื่อขอคน กลุ่มนักเรียนผมผมไม่ค่อยอยาก
พูดคำว่านักเลวนะครับ ขออนุญาต เออเออไม่เป็นไรค่ะเขาเรียก ตัวเขาเอง
ถ้าเมื่อ สามสิบสี่ปีปีผมก็เป็นแบบเขานะครับ
ผมเข้าใจเขาความรู้สึกผมก็ประสานให้ทีมงานประสานไป
สานกันก็ให้หลายคนประสาน ได้ถูกการปฏิเสธว่าไม่ขอเขา
เข้าร่วมประเด็นใช้คำว่า เขาเรียกอะไรภาษาอะไรนะ ตัดชิงเพื่อถ่ายทอดสดยังไม่ใช่หรอกครับเพราะว่าทางนี้เขา ไลน์มาในกลุ่มเขาเรียก ของ ของของเพจกระทรวงว่าขอให้ถ่ายทอดสด อืม
ท่านประธานท่านสมเกียจก็เลยแคปไลน์มาให้ผม
ถ่ายทอดสดผมก็ทำตามจริงปกติเรื่องการประชุมเนี่ยมันเซ็นติทีฟของกรรมการผมนำเรียนกรรมการ
เบื้องต้นก่อนประชุมว่าท่านครับทุกคนนักเรียนด้วยอะไรด้วยเวลาแสดงความเห็นตอนนี้ผมไม่รับผิดชอบความคิดเห็นของใครนะเพราะมันถ่ายทอดสด แล้วน้องที่อยู่ในกลุ่มต่างๆผมไม่ได้ว่ากลุ่มไหนบ้างก็ก็โฟนอินเข้ามา ค่ะค่ะ
เพื่อจะอภิปรายในในเรื่องนั้นเหล่านั้นด้วย
ไม่ได้ช่วงชิงหรือตัดว่าแย่งไปการถ่ายทอดแทนเขาหรอกครับถ้าเขา
ถ้าน้องกลุ่มนี้อยากจะมาถ่ายทอดสดในการประชุมข้างหน้า

เพราะพอยของผมคือผมถามไปกับคนที่ติดต่อประสานงานมา

ถามว่าสามารถถ่ายทอดสดหรือให้นักข่าวเข้าไปทำข่าวแบบเรียลไทม์ได้ไหม

แต่เขาปฏิเสธผมก่อนทำให้ผมตัดสินใจที่จะไม่เข้าร่วม
เพราะเห็นถึงความไม่โปร่งใสเป็นกำแพงแรกอะครับ
ไปคุยกันก่อนอันนี้ก็ยังจะยังคุยกันได้

อย่างเงี้ยครับ ครับ อันนี้อันนี้เรื่องถ่ายทอดสดใหญ่หาว่าอย่างงี้ไม่ใช่อะไรค่ะ
คือตกลงการที่มีนักเรียนในสัดส่วนที่ทางกระทรวงเชิญมา
ที่มินมีการพูดถึงลักษณะของกลุ่มเนี่ยคือที่ที่ท่านรองบอกเนี่ยคือกลุ่มที่เลือกมาเนี่ยคือเป็นกลุ่มที่อยู่ภายใต้การบริหารจัดการของกระทรวงปะคะ
ทุกนักเรียนนะครับทุกนักเรียนก็อยู่ภายใต้การบริหารของกระทรวงอยู่แล้วครับ
ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มนี้กลุ่มนั้นกลุ่มนั้น เวลาเราหานักเรียนมาเนี่ยผมผมสงสารทีมงานไปหานะครับหลายหลายโรงเรียนเด็กหลายคน ไม่อยากไม่อยากที่จะมาร่วมกลัวว่ากลับไปเนี่ย จะถูกเพื่อนบูลลี่ว่ามันเป็นกรรมการหลายคนนะครับหลายคนบางที ขอเบอร์โทรศัพท์ผมเนี่ยขอให้ลูกน้องเนี่ยขอเบอร์โทรศัพท์ของเขาเพื่อจะติดต่อ
ว่ามาอย่างไรจะเอารถไปรับมากระทรวงเนี่ยมายังไงเขาบอกว่าไม่ให้เบอร์ไม่ให้เบอร์ไม่อยากให้ติดต่อน้องเผื่อน้องเขา จะโดนเพื่อนๆบูลลี่ว่ามาเป็นคณะกรรมการของกระทรวงมิติติดต่อกับเด็กเนี่ยยุ่งยากมากผมเลยบอกว่าเอางี้ก็เอาตาม สมาคมหรือเขาเรียกว่าชมรมของนักเรียนที่มีแต่ละจังหวัดก็มีกรุงเทพมี ลพบุรี มีที่ภาคใต้ แล้วก็มีภาคเหนือ ค่ะ
ต่างๆกลุ่มเด็ก กลุ่มนั้นบ้างกลุ่มนี้บ้างกลุ่มชมรม นักเรียน เขาเขามีชื่ออยู่ครับเขาเป็นกรรมการสภาของนักเรียนของ แม่ของจังหวัดนั้นของเด็กและเยาวชนจังหวัดนั้น จังหวัดนั้นเราก็พยายามประสานมา ได้รับการปฏิเสธก็ประสานคนใหม่ได้รับ เขา ตั้งของเขาเองเหรอคะ สภาประจำจังหวัดปะคะ อ่าเป็นสภาของจังหวัด ใช่ไหม อืม อ่าอ่า

โรงเรียน โดย ให้ถ้ายาวเนี่ยให้รวบให้เรียบร้อย โดยให้ผ่านคณะกรรมการสถานศึกษา เป็นข้อตกลงนะครับให้ ผ่านคณะกรรมการศึกษาโดยก่อนที่จะออกเป็นระเบียบว่าโดยทรงผมเนี่ยให้ประชาวิจารณ์กับนักเรียนครูผู้ปกครองทั้งหมดอ่า อ่า ค่ะ ใน โรงเรียน เพื่อให้เป็นข้อตกลงใหญ่ ของโรงเรียนแล้วทำตามนั้นเลย อ๋อ อ๋อค่ะ อันนี้คือข้อสรุป
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวขอพักสักครู่นะคะเดี๋ยวเดี๋ยวฉันเข้าใจว่าคุณมีข้อโต้แย้งเรื่องทรงผมเดี๋ยวขอพักสักครู่ช่วงหน้าเดี๋ยวขอเปิดประเด็นจากเพกาสักครู่ค่ะ ได้ครับ
คุณผู้ชมคะระหว่างตอนโฆษณาดิฉันก็ทะเลาะกับมินจากนักเรียนเลวไปนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราดูจังหวะเวลานะคะเราอาจจะได้เพิ่มในช่วงของออนไลน์ในเครือไทยรัฐนะคะเพราะคาดว่าเขาคงมีประเด็นที่จะถามเยอะเมื่อสักครู่นี้ขออภัยเพกาให้เราอะเพกาเปิดประเด็นสิ่งที่เพกาเรียกร้องคืออะไรที่อยากจะได้คำตอบจากกระทรวง
ที่ท่านรองพูดมานะคะ ในเรื่องของ เอ่อการละเมิดสิทธิ์ในโรงเรียน ไม่ว่าจะเป็นการนอกขอบเขตของกฎหมายอย่าง sexual harassment หรือว่าการทำร้ายร่างกายนักเรียน หรือว่าการที่กฎกระทรวงกำหนดให้นักเรียนเนี่ยจะต้องไว้ทรงผมตามระเบียบ หรือการที่กฎกระทรวงจะต้องให้นักเรียนแต่งชุดนักเรียนเนี่ยจริงๆแล้วปัญหาเนี่ยมันเป็นปัญหาที่แก้ง่าย

ปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญอยู่แล้วอะค่ะเพราะฉะนั้นดิฉันคิดว่าในสิ่งที่มันอยู่ตรงนี้มันคือการ ผลักดันสิทธิและเสรีภาพในร่างกายของนักเรียนให้มันเกิดขึ้นได้จริง ไม่ใช่แค่เป็นคำบัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญเท่านั้นแต่ว่ามันจะต้องเกิดขึ้นจริงในทางปฏิบัติด้วย ท่านรองปลัดค่ะ มีคำอธิบายลักษณะอื่นไหมคะอ่าได้สั้นๆนะ ครับ ผมอยากแทรกนิดนึงได้ไหม เราเคยถามประเ ได้ ครับ
แล้วกับประหลักกระทรวงคนเก่าประหลักกระทรวงคนเก่าชื่ออะไรสักอย่างเนี้ยถามแล้วนะถามท่านเรื่องไอ้การระเมิดรัฐมนุมของกฎระเบียบต่างต่างเนี้ยท่านตอบว่าอ่ามันไม่ได้ระเมิดอืมแต่มีนักเรียนไปฟ้องสารปกครองแล้วนะว่ามันระเมิดอืมก็รอดูอยู่เหมือนกันอะค่ะว่าทำไมกระทรวงถึงมองว่ามันไม่ระเมิ
มนูญที่เราสามารถ น่าจะมีสิทธิ์ในอวัยวะในร่างกายของเราได้มีความเห็นด้วยแล้วก็เห็นด้วยในหลายเรื่องในมิติของข้อเรียกร้อง แต่ประเด็นที่อยากจะให้ด้วยก็คือว่าในรัฐธรรมนูญน่าจะไม่ได้กำหนดเรื่องสิทธิอย่างเดียวหลายกำหนดก็พูดถึงหน้าที่ด้วย รัฐธรรมนูญเองก็เหมือนศีลที่ทำให้คนอยู่ร่วมกันในสังคม เพื่อให้อยู่ด้วย

นั่งในห้องเรียน ผมที่เรายาวเป็นศอกมันก็บังเพื่อนอยู่ด้านหลัง นี่คือความรู้สึกของคนอื่นแต่ความรู้สึกของเราเรากำหนดแค่สิทธิ์ของเราแต่ไม่รู้ว่าหน้าที่ที่เราต้องอยู่ในสังคมหรือศีลที่เราต้องอยู่ในสังคมว่าเราอยู่ไม่ได้อยู่คนเดียวในโลกเราอยู่เพื่อนกอเพื่อนขอเพื่อนงอเพื่อนจอเพื่อนชอเพื่อนบ้านอืม อืม แล้วพ่อแม่ เราจึง ค่ะ

ใครไม่เดือดร้อนก็ตกตัดตามนั้นได้ ครับ คือที่จะสรุปความคือท่านกำลังจะบอกว่าคือมันมีมุมอื่น จึงเป็นที่มาว่าทำไมที่ประชุมจากส่วน กลาง ให้ไปทำประชาพิจารณ์ถามคนทุกคนที่ เกี่ยวข้องอะถูกไหมคะ ใช่ ใช่ ครับ ครับ คือใน ในประเทศนี้ก็อาจจะไม่ได้มีนักเรียนกลุ่มเดียว ก็อาจจะมีกลุ่มอื่นๆที่เขามีความเห็นอื่นโดยกระทรวงเนี่ยไม่ได้สำรวจ อะ เข้าใจ

โดนตัดผมบางคนก็มีถึงขั้นเลือดตกยางออก หรือว่าบางคนเนี่ยก็ถูกหักคะแนนถูกทำโทษ อันนี้ก็เป็นความเดือดร้อนของตัวนักเรียนเหมือนกันที่มาจาก การที่มาจากการควบคุมของตัว กระทรวงศึกษาธิการ ซึ่งจริงๆดิฉันคิดว่าในเรื่องนี้มันน่าจะมีมาตรการควบคุมที่ชาญฉลาดกว่านี้ แล้วก็ทำให้อยู่ร่วมกันอย่างมีความ
ภายใต้รัฐธรรมนูญเดียวกันภายใต้สิทธิและเสรีภาพตามรัฐธรรมนูญของเราค่ะ ยกตัวอย่างที่บอกว่า มันมันมันควรจะมีอย่างชาญฉลาดยกตัวอย่างลองคิดแทนผู้ใหญ่คือต้องการยังไงคะ จริงๆแล้วการที่ อย่างเรื่อง เหาอะมี อย่างเรื่องเหาเนี่ยจริงๆเราควบคุมได้นะคะอย่างการใช้ยาอย่างการใช้แชมพูซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย มันเป็นปัญหาเชิงโครงสร้างด้วยจากความเหลื่อม

ประชาชนที่ยังขาดแคลนอยู่ ไม่ใช่มาบอกว่าอ๋อคุณไม่มีใช่ไหมงั้นคุณก็ลดทอนสิ่งในร่างกายของคุณให้มันจำให้มันไม่จำที่มันไม่จำเป็นออกไปสิอย่างเช่น ถ้าสมมติว่าคุณหนาวนะ คุณหนาวมือคุณตัดมือทิ้งสิคุณไม่มีมือคุณไม่หนาวมือ อะไรอย่างนั้นอะมันเหมือนกันอะพ้นเส้นผมก็เป็นอวัยวะส่วนหนึ่งของร่างกาย คุณไม่มีแชมพูใช่ไอืมไม่ได้หมายความว่าอย่าง นั้น หมอะคุณตัดผมทิ้งสิตลกนะเนี่ยอันนี้ไม่มันไม่ไม่ควรอะ อ่างั้นเดี๋ยวฟังกระทรวงงั้นเดี๋ยวฟังกระทรวงอะให้ท่านปิดท้ายช่วงที่สองค่ะ คือมันชัดเจนอยู่แล้วครับตามที่
ครับน้องเพกาพูดเนี่ยชัดเจนอยู่แล้ว เพราะว่าที่ไหนที่มีความพร้อมก็สามารถตัดผมยาวได้ เพราะบัญชาวิจารณ์ที่นั่น แต่ที่ โคกอีแล้งห่างจากนี่ สี่ร้อยห้าร้อย กิโลเขาไม่สามารถกระบจัดกระบวนการได้ เขาก็ประชาวิจารณ์ว่าขอให้ใช้ผมสั้น เพราะกระทรวงเนี่ยเปิดโอกาสให้ นักเรียนครูผู้ปกครองคุยกันเองว่า
ชัดเจนครับแล้วเราไม่บอกเพศด้วยเขาใช้คำว่านักเรียน เพราะว่าคำว่านักเรียนเนี่ยสามารถไว้ผมยาวแค่ไหนก็ได้ แต่ถ้านักเรียนผมยาวให้รวบให้เรียบร้อยเท่านั้นเองในความเห็นไม่ว่าจะเป็นนักเรียนชายนักเรียนหญิงนักเรียน แตกต่างทางเพศเราไม่กำหนดเลย อืมอืมค่ะอ่า
แต่ขอให้อย่างเดียวว่าให้ไปตกตกลงกันในสถานศึกษาไปตกลงกันในชุมชนว่าชุมชนบ้านเราเนี่ยเราจะเอาอย่างไร แล้วทำไม อ่า
น้อง สองคนถึงต้องไปกำหนดเขาให้เขาว่าเราจะต้องตัดแบบตามใจเราเห็นไหมครับ
มันความแตกต่างคือว่าทำไมเราต้องบอกว่าชุมชนเขาจะกำหนดของเขาไม่ได้
ความเห็นของผมตรงนั้นเองว่าทำไมเราจึงคิดว่าต้องทำแบบเราถึงจะถูก
แต่ถ้าให้ชุมชนเขาไปกำหนดเนี่ยกลัวเขาว่าเขาจะโง่เง่าเต่าตุ่น
หรือจะไม่มีภูมิปัญญาที่พอจะกำหนดในท้องถิ่นก็ได้หมู่บ้านเขา
กระทรวงมอบสิทธิ์นี้ให้กับหน่วยย่อยที่สุด
ของกระทรวงนี้หน่วยประเทศนี้เป็นคนกำหนด มันก็จบ

นักเรียนไม่มีสิทธิ์ที่จะไว้ผมยาวได้เท่าเทียมกัน
มันเป็นความเหลื่อมล้ำที่เกิดขึ้นในประเทศนี้หรือเปล่าครับ

ดีใจนะคะที่ท่านมองเห็นการกระจายอำนาจสู่ส่วนกลางไปถึงชุมชน
แต่ว่าทีนี้เนี่ยการทำประชาพิจารณ์ในโรงเรียนเนี่ย
มันมีปัญหาจากวัฒนธรรมน่านิยมของเรา
ตามวัฒนธรรมของเราที่เป็นอาวุโสนิยมเนี่ย
ท่านคิดว่าท่านมีมาตรการที่จะทำให้เด็กและผู้ใหญ่สามารถตกลงกันในสนามเดียวกัน
ในเสียงที่เท่ากันได้ยังไงบ้างคะ
พักสักครู่ช่วงหน้ากลับมาค่ะ
คุณผู้ชมคะเรียนต้องแบ่งจากเวลา

คงไม่ได้ถกกันแล้วในทีวีแต่เดี๋ยวเราถกกันต่ออีกประมาณครึ่งชั่วโมง
เพกาข้อเสนอคืออะไรคะ ไม่ใช่เฉพาะเรื่องทรงผมนะข้อเสนอใหญ่ก็ได้ค่ะ ข้อเสนอใหญ่ๆต่อกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยก็คือการสร้างพื้นที่ปลอดภัยให้กับ
การจัดการศึกษา การเมือง หรือว่าอะไรก็ตาม
สิทธิเสรีภาพของนักเรียนจะต้องถูกรับรองตามรัฐธรรมนูญ
แล้วก็ พื้นที่ปลอดภัยเนี่ย
ไม่ใช่การไม่ใช่ความปลอดภัยทางด้านการแสดงความคิดเห็นอย่างเดียว

ด้านการแสดงความคิดเห็น แล้วก็ด้านสุขภาพจิตด้วยค่ะ
อันนี้เป็นสิ่งที่ ยังไม่มีใครออกมาพูดเท่าไหร่นะ
สองก็คืออยากให้ เด็กและเยาวชนเนี่ยมีส่วนร่วมทางรัฐธรรมนูญ

ใช่แล้วก็เห็นเปิดเรื่องนี้มาเยอะก็อยากจะสรุปเลยนะว่า

ยกเลิกคือต้องไม่มีอีกต่อไปบนโลกนี้
เพราะฉะนั้นก็ฝากไว้แค่นี้ครับแค่ยกเลิก
อีกเรื่องหนึ่งที่เห็นท่านพูดมาเรื่องสิทธิหน้าที่ว่าการที่เรามีสิทธิเสรีภาพต้องไม่

คำถามคือไม่มีหน้าที่ในรัฐมนูลมีกำหนดไว้หน้าที่ของปวงชนชาวไทย
แต่ไม่มีมาตราไหนระบุว่าปวงชนชาวไทยมีหน้าที่ตัดผมในระบบการศึกษาภาคบังคับ
ไม่มีเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่รัฐมนุนไม่กำหนดอะไรไว้เนี่ย
กฎหมายลูกก็ไม่ควรจะไปละเมิดสิ่งนั้น
เพราะว่าการที่รัฐมนูลไม่ได้จำกัดสิทธิตรงนั้นไว้แต่ต้น
แปลว่ากฎหมายลูกก็ไม่มีสิทธิ์ไปจำกัดสิทธิตรงนั้นตามมาเหมือนกัน
จากว่ามันเป็นสิทธิสุดท้ายแล้วถ้ามันไม่ใช่หน้าที่
มันก็กลับไปที่หมวดสามคือหมวดสิทธิอยู่ดีว่า
เรามีสิทธิตามนั้นหน้าที่ไม่จำกัดสิทธิของเราแล้ว
เพราะฉะนั้นทำไมกระทรวงถึงมาจำกัดสิทธิของเราต่อ
อีกเรื่องหนึ่งคือที่ท่านบอกว่าการไปเชิญนักเรียนแล้ว
กลัวว่านักเรียนไม่ค่อยยอมมานักเรียนเกิดการบูลลี่
ผมว่าจริงไม่มีหรอกครับนักเรียนที่จะมานั่งบูลลี่กันเอง
เพราะว่านักเรียนจะไปเป็นตัวแทนทำให้เพื่อนได้ไว้เสรีทรงผมเนี่ย
มันไม่มีมีแต่ผู้ใหญ่มีแต่คุณครูในโรงเรียนนั่นแหละ
ที่จะต่อต้านนักเรียนและไม่ยอมให้นักเรียนมา
ผมไม่เคยเจอเลยเนี่ยผมเนี่ยเป็น activist ทำกันมาเรื่องนักเรียนเนี่ย
ทำกันยี่สิบสามสิบคนไม่เคยเจอใครโดนนักเรียนในเพื่อนในห้องบูลลี่

มีแต่ครูนั่นแหละบูลลี่เก่งมาก

เผลอการที่นักเรียนตอบกลับมาแบบนั้นน่ะ

เพราะว่ามันไม่เคยมีนักเรียนมาบูลลี่อะไรแบบนี้เลย
มีแต่ครูนั่นแหละอย่างเดียวเลยที่มานั่งบูลลี่
ให้นักเรียนออกมาแสดงความคิดเห็นทางด้านการเมือง

ขอเท่านี้เดี๋ยวต่อกันในออนไลน์
ปิดท้ายที่ท่านรองประหลัดค่ะ

อยากจะพูดว่ากระทรวงสาธิการ
ของเรามีครู

ที่จัดการศึกษาอยู่ทั่วทุก
พื้นที่ในในในประเทศไทยเนี่ย

สำหรับข้อเสนอต่างๆที่พูดมาเนี่ย

รับทราบแล้วก็เร่งดำเนินการ

เร่งกระบวนการดำเนินการข้อนี้

ให้นำให้นำเสนอผลการประชุม
คณะกรรมการต่างซึ่งมันก็
ได้ค่อนข้างช้าไม่ทันใจท่านรัฐมนตรีรัฐมนตรีเร่งมาก

ข้อเรียกร้องของเด็กและเยาวชนทั่วประเทศ

นอกจากข้อเรียกร้องของกลุ่มนักเรียนเลว
กลุ่มนักเรียนในในในเมืองแล้ว

ในชนบทในทุกที่ในทุกเขตการศึกษา

เพื่อพิจารณาข้อเรียกร้องของนักเรียนในภาพรวม

แล้วมุ่งมั่นที่จะดูแลนักเรียน
กันทางทีวีนะคะแล้วก็หลังเคารพธงชาตินะคะเราก็มาทันทีเลยที่ออนไลน์ทุกช่องทางของไทยรัฐนะคะตอนนี้สวัสดีทางทีวีก่อนสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะตอนแรกนึกว่าหลังเคารพธงชาติแต่ว่าเราคุยกันต่อเลยนะคะ
ทุกช่องทางออนไลน์นะคะไม่ว่าจะเป็น YouTube หรือว่า Facebook ของไทยรัฐ
หรือแม้กระทั่งของไทยรัฐทีวีนะคะอ้าวไม่มีโฆษณาคั่นแล้วค่ะ
เดี๋ยวเอางี้ให้ทางให้ทางกระทรวงเปิดบ้าง โอเคค่ะ
ยินดีครับยินดีครับ ทำไมทุกคนดูทำไมทุกคนดูผ่อนคลายกว่าตอนอยู่ในทีวี
เอาอย่างนี้ค่ะคือที่ฉันถามเพิ่มเติมไปจากเรื่องทรงผม
ซึ่งจริงๆเรื่องทรงผมมันก็ต้องคุยกันนานนะแต่ว่ามันก็เป็นเรื่องรูปธรรมที่มันจับต้องได้
ทีนี้เรื่องอื่นคือถ้าสมมุติเราเอาเราเอากรอบของเขาสองสามกรอบใหญ่
นะคะปฏิรูปการศึกษาโอ้โหซึ่งต้องคุยกันเป็นปีนะ
รายการ พี่ไปถึงไหน ระบบ ระบบที่ล้าหลังหรือแม้แต่การคุกคามเนี่ยนะคะ
เอาอย่างนี้ก่อนคือณตอนนี้สิ่งที่เป็นข้อเรียกร้อง
เวลาที่มัธยมออกมาค่ะรองปลัด

แล้วถ้าเรียนถามท่านเหมือนกับที่ถามเขาตอนแรก
ท่านคิดว่าอะไรจะเสร็จเป็นอันดับแรกๆหนึ่ง สอง สามบ้างคะ ซึ่งซึ่ง ใช่
ซึ่งไม่ได้แปลว่าต้องตามที่เขาร้องขอทั้งหมดนะ

เมื่อมีการร้องเรียนนะครับ
ทางกระทรวงก็ขออนุญาตย้อนความนิดนึงว่าตั้งกรรมการ
ไปสำรวจความคิดเห็นของนักเรียนรายรายโรงเรียนรายจังหวัด
เราเข้ามาแล้วก็ประมวลผลไปห้าเรื่อง
ผมพูดเร็วๆเลยนะครับ ห้าเรื่อง เรื่องแรกก็คืออืม อืมอืม
ด้านทรงผมนักเรียนกรอบขมวดเลย
แล้วก็สองเรื่องการแต่งกายของนักเรียน
คือการละเมิดการ กระทำความรุนแรงและความปลอดภัยในสถานศึกษาเป็นเมนหลัก
กฎระเบียบที่ล้าหลังของสถานศึกษาที่มีผลกระทบต่อนักเรียน
เอานี้ตรงเลยเราไม่เอาผลกระทบด้านอื่น

แล้วเราก็คิดว่า short term ที่เราจะแก้ปัญหาได้รวดเร็วที่สุด

Short term คือ ครับชุดนักเรียนเนี่ย ทรงผม กับชุดนักเรียน

ได้ประชุมเรื่องการแสดงออกทางการเมืองไปเรียบร้อยแล้ว
แล้ววันที่ยี่สิบห้าเนี่ยก็จะประชุมเรื่องกฎระเบียบที่ล้าหลังของสถานศึกษา
ส่วนเรื่องการละเมิดความรุนแรงและความปลอดภัยในสถานศึกษาเนี่ย
คาดว่าในวันที่ยี่สิบเจ็ดจะประชุมคณะกรรมการชุดนี้
พอประชุมชุดนี้เสร็จก็จะประมวลผลไปสู่คณะกรรมการบอร์ดใหญ่
ที่มีท่านสมเกียรติตั้งกิจวนิชเป็นประธาน
ซึ่งท่านสมเกียรติก็ไลน์คุยกันหาผมว่าเสร็จหรือยังเสร็จหรือยัง
เพราะว่าเร่งอยากให้นักเรียนและและนักศึกษาได้เห็นผลสำเร็จของการดำเนินการ
ซึ่งเราคิดว่าจะพอใจหรือไม่พอใจจากผลสำเร็จนี้เหมือนของผม
ที่น้องมินอาจจะไม่บอกจะไม่พอใจ คนอื่นอาจจะพอใจ
ก็ต้องออกไปก่อนเพื่อให้เพื่อให้สาธารณชนได้ได้วิพากษาอีกทีนึง นี่คือความตั้งใจ อ่า ค่ะ
ทีนี้เอาอย่างนี้นะคะคือเมื่อสักครู่นี้เราคุยเรื่องทรงผมกันซะเป็นส่วนใหญ่ในรายการ
คือมันสรุปแบบนั้นนะส่วนคุณจะพอใจไม่พอใจเรื่องหนึ่งนะ
พี่ขอไปอีกเรื่องหนึ่งนะคะที่ที่ท่านที่ท่านรองบอกมาคือเรื่องแต่งกาย
อะ เรื่องแต่งกายคุณรู้สึกว่ามีอะไรคืบหน้าหรือคุณคิดว่าต้องการให้เปลี่ยนไปถึงเบอร์ไหนคะ เชิญ

มินก็ยังไม่เห็นว่ามันมีอะไรคืบหน้าเนาะนักเรียนก็ยังต้องใส่เครื่องแบบไปโรงเรียนอยู่เหมือนเดิม
เครื่องแบบก็ยังกำหนดแค่สองเพศอยู่เหมือนเดิมอะไรคือความคืบหน้า
ต่อให้มีความคืบหน้าจริง นักเรียนรู้หรือเปล่าเนี่ยถามถามทุกคนที่ดูอยู่ตอนนี้เลย
มีใครรู้หรือเปล่าเรื่องเครื่องแบบนักเรียนคืบหน้าเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมยังไง หรือความคืบหน้าคือเหมือนเดิม
ที่ต้องการนี่คือยังไงคะก็อิสระเหมือนกันเหมือนทรงผมใส่ชุดอะไรก็ได้ใครแต่งยังไงก็ได้อย่างนี้เปล่า
ใช่ครับ ตามข้อเรียกร้องของเราก็คือว่าถ้าเกิดว่าเขาใคร่จะแต่งชุดนักเรียนก็แต่งมา ถ้าไม่ใคร่ที่จะแต่งชุดนักเรียนจะแต่งชุดอะไรมา ก็เรื่องของเขา
สิ่งที่การศึกษาการศึกษาไทยต้องพัฒนาให้มากยิ่งขึ้นเนี่ยก็คือการต้องให้นักเรียนเนี่ยมีความเข้าใจในเรื่องของการแต่งตัว
ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาจะแต่งตัวอะไรมามันเป็นสิทธิ์ของเขา ไม่ใช่การไปนั่ง ตัดสินคนจากภายนอกตัดสินคนจากการแต่งตัวว่าโอ้ใส่เสื้อแบรนด์เนมใส่เสื้อไม่มีแบรนด์
ถ้าเกิดว่ามีเด็กแบบนี้จริงๆเนี่ยการศึกษาพังพินาศนะครับเพราะว่าการศึกษาไทยไม่สามารถสอนให้เด็กเข้าใจในสิ่งพวกนี้ได้เลย
ว่าจริงๆแล้วเนี่ยความเหลื่อมล้ำมันเป็นเรื่องปกติในสังคมไทยที่รัฐบาลมันแก้ไขไม่ได้เพราะฉะนั้นเด็กๆทุกคนจะต้องเข้าใจในสิ่งนี้
แต่สิ่งที่เขาพยายามแก้ปัญหาคือแก้ปัญหาที่ปลายเหตุด้วยการบังคับให้ทุกคนใส่แต่งตัวเหมือนกัน แต่สุดท้ายแล้วแต่งตัวเหมือนกันก็ไม่สามารถแก้ไขปัญหานี้ได้
คุณดูเสื้อนักเรียนสิครับเสื้อนักเรียนยี่ห้อดีๆเนี่ยตัวหนึ่งหลายหลายร้อยนะผมเนี่ยทำนิทรรศการเนี่ยต้องไปซื้อชุดนักเรียนใหม่เนี่ยตัวหนึ่งเป็นพันนะพี่
ยิ่งชุดนักเรียนโรงเรียนเอกชนเนี่ยหลายพันเลยนะ แล้วเสื้อนักเรียนยี่ห้อดีๆ cutting ก็ดีกว่า ไม่เย็บนะใช้สอยอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเสื้อนักเรียนยี่ห้อถูกๆเนี่ยตัวละร้อยสองร้อย cutting ก็หยาบๆเย็บไปก็ย่นไปอย่างเงี้ยใส่ไปได้ไม่กี่ครั้งก็พัง
เนี่ยในชุดนักเรียนเองก็มีความเหลื่อมล้ำเกิดขึ้นคำถามคือต่อให้คุณจะบังคับอะไรสุดท้ายความเหลื่อมล้ำมันก็ยังอยู่ดี
เพราะฉะนั้นสู้ให้คุณเปิดเสรีไปเลยดีกว่าให้นักเรียนเขาได้เห็นถึงความแตกต่างในสังคมให้เด็กให้นักเรียนเขาได้เข้าใจในความเหลื่อมล้ำที่มันมีอยู่ในสังคม
เพราะสุดท้ายนักเรียนเดินออกจากโรงเรียนไป ก็ไปเจอผู้คนมากหน้าหลายตาแต่งตัวตามสีรุ้งเต็มไปหมด
สุดท้ายแล้วนักเรียนก็ต้องเจอผู้คนมากมายที่แต่งตัวธรรมดาปกติอยู่ดี เขาก็ไม่ได้เจอผู้คนในสังคมที่แต่งตัวเหมือนกัน เพราะฉะนั้นทำไมถึงต้องทำภาพจำในโรงเรียนให้เหมือนกัน

ดิฉันก็ยังยึดตามสิทธิและเสรีภาพตามรัฐธรรมนูญอยู่ดีค่ะว่าการแต่งกายเนี่ยมันควรจะเป็นเสรีภาพในการ แสดงออกของเราว่าเราจะแต่งตัวยังไงเพราะว่าจริงๆเสื้อผ้ามันสะท้อนตัวตนของเรา
การที่เรายัดเด็กเข้าไปในกรอบแคบๆบอกว่าคุณต้องเป็นอย่างนั้นต้องเป็นอย่างนี้ต้องใส่ชุดเรียบร้อยต้องอาแต่งตัวตามที่ผู้ใหญ่อยากให้แต่งเนี่ยมันทำให้การเจริญเติบโตทางความคิดและปัญญาของนักเรียนเนี่ย มันไม่ได้งอกงามขึ้น เหมือนเรา ทำกรอบใส่กล้วยไม้อะค่ะกล้วยไม้มันก็จะไต่ไปตามกรอบกรอบนั้นแต่ว่าถามว่ามันสวยงามตามธรรมชาติที่มันจะเป็นไหมมันก็
ไม่ใช่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ ก็ยังย้ำข้อเรียกร้องข้อเดิมว่า เด็กและเยาวชนเป็นประชาชนคนหนึ่งเป็นบุคคลคนหนึ่งในรัฐ จะต้องมีสิทธิและเสรีภาพในการแต่งกายเหมือนเดิมค่ะ อืม ท่านรองปลัดค่ะ คือไอ้ไอ้ความคืบหน้าทรงผมเมื่อกี้เราไปเรื่องนี้นะคะแต่งกายที่คืบหน้าแล้ว จบแล้วนี่คือ ยังไงคะ จบแล้วครับจบแล้วจบแล้วครับเครื่องแต่งกายก็ก็ก็จบแล้วเครื่องแต่งกายเขามีระเบียบข้อ ข้อหนึ่งข้อสุดท้ายก่อน
สุดท้ายบอกว่า ถ้าสถานศึกษาใด ไม่ต้องการแต่งกายแบบที่กระทรวงกำหนด ให้สถานศึกษานั้นขอผู้บังคับบัญชาเหนือขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง คือถ้าเขตพื้นที่ถ้าโรงเรียนก็คือเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามัธยมศึกษา ถ้ามีข้อตกลง ทุกวันนีค่ะ้ปกติโรงเรียนก็ทำอยู่แล้วครับโรงเรียนเอกชนโรงเรียนอะไรใหญ่ๆเขาก็สีแดงสีกระโปรงสีชมพูเขาก็แต่งกายเขาปกติอยู่แล้วเพราะใช้ระเบียบข้อนี้
ไม่ได้ใช้บอกว่าถ้าสถานศึกษาใดไม่ต้องการใช้ระเบียบของกระทรวงที่ถุงท้าต้องสีนั้นสีนี้น่ะค่ะก็ให้ขอได้อยู่แล้วอืมของ่ายมากขอแก้ผ่านนิดหนึ่งก็ผ่านผู้คับประชาอีกชั้นนึงอืมถ้าผอองเรียนก็ผ่านผอเขตก็สามารถแต่งกายชุดชุดไหนก็ได้อ่าแต่ไม่ได้แต่ที่ประชุมไม่เห็นชอบที่จะให้เด็กแต่งอย่างไร

คือโครงสร้างการประชุมกันเหมือนกับพูดเรื่องทรงผมไหม ก็คือจะมีตัวแทนนักเรียน มีอ่าเดี๋ยวนะคะคือขอกลับไปทรงผมทรงผมเนี่ยมันจบในที่ประชุมตรงที่ว่าให้ไปทำประชาพิจารณ์ ใน เหมือนกันครับ ครับคือ คือคือ เปลี่ยนเปลี่ยนทั้งระบบเลยนะครับทรงผมเนี่ยผู้หญิงผู้ชายไม่พูดถึง เหลื่อมเพศไม่พูดถึง เพศต่างๆไม่พูดถึง อ่า ค่ะ

คำถามคือถ้าเกิดว่าคนที่เขาเป็นคนจนที่สุดไปประชาพิจารณ์
เขาได้จำนวนมากกว่าคนที่รวยที่สุดที่อยู่ในชุมชนนั้น

นั่นคือคุณก็ไปจำกัดสิทธิและเสรีภาพของคนที่รวยที่สุดในชุมชนนั้นอยู่ดี
สุดท้ายแล้วคนที่รวยที่สุดในชุมชนนั้น
ที่เขามีกำลังพอที่จะไปซื้อยาสระผมมาสระผมความยาวหนึ่งศอกของคุณท่านได้เนี่ย
เขาก็ถูกจำกัดเสรีภาพอยู่ดีถูกไหมครับ
ผมว่าไปถามชุมชนเนี่ยชุมชนมันมีความเหลื่อมล้ำ
โครงสร้างประเทศเราเนี่ยแต่ละชุมชนมันมีความเหลื่อมล้ำค่อนข้างสูง

เพราะฉะนั้นไม่ควรเอาชุมชนมาเป็นสมการในการจำกัดเสรีภาพของใคร

อ่ามินกำลังจะหมายความว่าคือโครงสร้างที่มินพูดถึงเนี่ยก็คืออยู่ในคณะกรรมการโรงเรียนใช่ไหมอ่าทีนี้ ใช่ครับ
ทีนี้กลับไปเรื่องการแต่งกาย

ค่ะ เรื่องการแต่งกายเนี่ยดิฉันมีสามประเด็นค่ะ
ใช่ ที่รู้สึกตังหงิดใจแล้วก็สงสัยใคร่รู้ในสิทธิเสรีภาพของปวงชนชาวไทยทุกคนนะคะ
หนึ่งเลยเนี่ยการแต่งกายเนี่ยจะต้องขอสถานศึกษา ที่เป็นองค์กรใหญ่
จะต้องขอผู้บัญชาการไปอีกหนึ่งระดับ
แสดงว่า ทางกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยมองเห็นเสรีภาพ ในการแต่งกายในการแสดงออก
ผ่านการแต่งกายของนักเรียนเนี่ยเป็นของขวัญที่ผู้มีอำนาจจะต้องมาประทานให้กับประชาชนเหรอคะ
หนึ่งนะคะ สองก็คือกรรมการศึกษากรรมการสถานศึกษาเนี่ยที่เป็นคนตัดสินใจเรื่องนี้ อ่าข้อหนึ่งอ่าข้อสองค่ะ
ดิฉันเป็นห่วงอย่างหนึ่งคือมันไม่มีนักเรียนอยู่ในนั้น
แสดงว่ากระบวนการที่จะกำหนดให้นักเรียนใส่ชุดอะไรเนี่ย
มันเหมือนกับทำให้เด็กนักเรียนเนี่ยกลายเป็นตุ๊กตากระดาษที่เราเล่นกันตอนเด็กๆเลยนะคะ
คือตุ๊กตากระดาษไม่มีสิทธิที่จะตัดสินใจอะไรเลย
รอแต่คนเล่น มาแกะชุดออกจาก ห่อแล้วก็มาใส่ให้กับเด็ก
ซึ่งนักเรียนไม่มีสิทธิ์ที่จะตัดสินใจอะไรเลย
สามก็คือเรื่องของการมีพระภิกษุหนึ่งรูป
ฉันอยากรู้ว่าในชุมชนมุสลิมหรือว่าในชุมชนคริสเตียนโอ้

โอเคค่ะอันนี้ไม่ข้องใจ เดี๋ยวเดี๋ยวคือ

คือที่ที่ท่านยกตัวอย่างพระภิกษุหนึ่งรูปเนี่ย
คือแปลว่าในส่วนของศาสนาอื่น

มีกระบวนการตัดสินใจทางศาสนาอยู่

ก็ที่ท่านบอกมาว่าตามตามระเบียบที่มันมีอยู่แล้วเนี่ย
คือมันมีระเบียบที่ให้ยกเว้นการแต่งกายตามระเบียบกระทรวงได้ ครับ
ด้วยการให้โรงเรียนไปคิดวิธีการแต่งกายออกมาเองเป็นระเบียบ
ที่โรงเรียนเอกชนใส่กระโปรงแดงกระโปรงน้ำเงินกระโปรงดำอะไรอย่างนี้ใช่ ไหมครับ ใช่ถูกครับถูกครับ
แต่ท่านรู้ไหมครับว่าระเบียบนี้มันมันค่อนข้างมีปัญหามาก
เพราะว่า ถ้าถ้าโรงเรียนเป็นคนคิดระเบียบเองอะ
สิ่งที่ต้องส่งกระทรวง มันละเอียดมาก

อย่างเช่นกางเกงต้องเป็นเนื้อผ้าโทเล
ห้ามเป็นผ้าลายสองเสื้อเชิดสีขาวต้องเป็นผ้าแบบไหน

คำถามคือทำไมระเบียบนั้นถึงต้องกำหนดขนาดนั้น
ซึ่งมันก็ยังไม่ใช่เสรีการแต่งกายอยู่ดีนะ

คิดว่ามันสามารถให้โรงเรียนไปออกเป็นเสรีการแต่งกายได้

มันแค่ไปออกเป็นเครื่องแบบเฉพาะของแต่โรงเรียน
ซึ่งทุกวันนี้ทุกโรงเรียนก็ใช้กฎตัวนี้อยู่แล้ว
เท่ากับมันยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย

มาโรงเรียนอย่างเงี้ยก็ก็เปลี่ยนได้ถ้าถ้าออกอย่างเงี้ยนะ
คือโรงเรียนในในประเทศไทยเนี่ยเขามีใช้ระเบียบนี้มานานแล้วว่า
วันพฤหัสต้องแต่งชุดลูกเสือ
ซึ่งอันนี้มันไม่ใช่เป็นการเพิ่มค่าใช้จ่ายให้ผู้ปกครองในการซื้อชุดพวกนี้
ผมเคยเรียนมานะ ตอนผมเรียนเนี่ยวันศุกร์ผมต้องใส่ชุดไทย
ผมก็ต้องไปหาซื้อชุดไทย
แล้วบางโรงเรียนหนักมากผมมีเพื่อนคนหนึ่งบางโรงเรียนหนักมาก
ชุดไทยนะใส่เป็นเสื้อลายดอกไม่ได้ต้องไปใส่ผ้าไหม
ผ้าไหมตัวหนึ่งเท่าไหร่ท่าน ตัวหนึ่งเป็น

แล้วใช่ไงแล้วคำถามคือนี่ไม่ใช่ค่าใช้จ่ายหรอ แล้วการอ่า
เขาถ้าเกิดว่าคุณถ้าเกิดว่าท่านเปิดให้มันเป็นเสรีการแต่งกายได้
เขาหยิบเสื้อในตู้ที่เขามีอยู่เลยมาใส่ได้นะ
เพราะปกติเสาร์อาทิตย์เขาต้องมีเสื้อที่เขาใส่ไปไหนมาไหนอยู่แล้ว
เขาสามารถหยิบมาใส่ได้เลย โดยที่เขาไม่จำเป็นต้องไปซื้อเพิ่ม
แต่ยิ่งโรงเรียนเนี่ยมีชุดนักเรียนเนี่ยผมมีสามตัว
ผมต้องไปซื้อเสื้อพละหนึ่งตัวเสื้อลูกเสือหนึ่งตัว
ซื้อชุดอาเซียนหนึ่งซื้อชุดไทยหนึ่งซื้อชุดกีฬาสีหนึ่ง
มันเยอะมากเลยนะท่าน อ่าเพกาจะเพิ่มไหมคะ

ดิฉันเลยอยากจะเสนอมุมมองนี้เข้าไปอีกอย่างหนึ่ง
ออกไปจากชุดนักเรียน ใช่ค่ะ ในเมื่อตัวกฎกระทรวงเนี่ยออกมาเพื่อฟังก์ชันในการแบกรับ ใช่
ลดความเหลื่อม ล้ำลดความเหลื่อมล้ำเนี่ยฟังก์ชันของมันคือการลดความเหลื่อมล้ำ
แต่จริงๆแล้วเนี่ยมีเด็กหลายคนมากนะคะที่ต้องเสียโอกาสทางการศึกษาไปเพราะว่าไม่มีเงินซื้อชุดนักเรียน
ท่านรู้ไหมมีเด็กเป็นล้านเลยนะสถิติของของสพทเองอะทำออกมาแล้วว่ามีเด็กขาดแคลนชุดนักเรียนตั้งแต่อนุบาลจนถึงม หก
เป็นล้านนะถ้าผมจำไม่ผิด สามจุดห้า ล้านคนเลยนะที่ขาดแคลนชุดนักเรียนแล้วถามว่าถ้าเกิดว่าชุดนักเรียนมันออกแบบมาเพื่อลดความเหลื่อมล้ำทำให้ทุกคนมีความเท่าเทียมกันแล้วทำไมเราถึงต้องมีมูลนิธิกระจกเงามูลนิธินู่นมูลนิธินี่รับบริจาคชุดนักเรียนไปให้เด็กที่อยู่บนดอยรับบริจาคชุดนักเรียนไปให้ เด็กที่อยู่ อะ
ห่างไกล รับบริจาคไปทำไมทำไมพวกเขาถึงต้องขนขวายหาชุดนักเรียน เพราะพวกเขาไม่มีตังค์ซื้อไงท่าน ถ้าเกิดว่าท่านปล่อยให้เขาใส่ชุดอะไรมาก็ได้เขาก็ไม่ต้องมานั่งคำนึงว่าเออวันนี้จะมีชุดนักเรียนใส่ไปไหมนะต้องรอคนบริจาคมา มันไม่ จำเป็นเลยอะ อะ อึ๊บเท่านี้ก่อนนะคะอะอะลองอะอธิบายยาวๆเลยค่ะตกลงเรื่องการแต่งกายเนี่ยมัน คืออันนี้คือจบแล้วหรือมันยังพอจะปรับเปลี่ยนได้อีกหลัง จากนี้คะ จบจบแล้วครับ
อธิบายได้ว่า คำพูดหรือความคิดของการแต่งกายเนี่ยมันมีวิพัฒนาการมาเปรียบเหมือนว่าคำสั่งสอนของของของผู้ใหญ่เหมือนว่าอย่าไปเที่ยวเล่นจงตั้งใจเรียน ครูก็สอนเด็กตลอดว่าตั้งใจเรียนอย่าแต่งตัวให้สุภาพ มันมีความเข้มงวดไม่น่าไม่น่าเคารพนับถือในความความรู้สึกของผมก็เป็นอย่างนั้นเอ๊ะทำไมพ่อต้องดุต้องด่าด้วย แต่ผมให้ข้อคิดแค่ว่าคำสั่งสอนของ
สังเกต ความทุกข์ความสุขมาของมนุษย์มามากแล้วเนี่ยมันเป็นความคิดเห็นที่ที่มันมีอะไรแฝงอยู่ เหมือนกับการแต่งชุดนักเรียนเนี่ยมันจะบอกว่าอะไรถูกอะไรผิดถ้าทีเดียวก็ไม่ก็ไม่ได้ แต่มันมีวิวัฒนาการของมันมาอยู่ สุดท้ายปลายทางคนคนในโบราณเนี่ยสุดท้ายปลายทางก็บอกว่าให้แต่งชุดให้มันเหมือนกัน เหมือนพระภิกษุเนี่ยสมัยก่อนต้องแต่งสีนั้นสีนี้ทำไมพระภิกษุไม่ไม่ใส่สีเหลืองมั่ง

ยังมีความจำเป็น อยู่ สำหรับสำหรับนักเรียนว่าเป็นการเครื่องบ่มบ่มบ่มเพาะสิ่งที่ดีงามสำหรับนักเรียน แต่ถ้าการแต่งกายเป็นอิสระเสรี เช่นเราจะตื่นมาใส่กางเกงโอเพ่นใส่กางเกงขาสั้นใส่รองเท้าแตะ ใส่เสื้อขาดกระลุ่งกระลิ่งไปโรงเรียน กับคุณภาพการ เขาเชื่อว่า เรียน อืม
ษาเขามีความเชื่อนะครับมีความเชื่อจะถูกหรือผิด ตามความเห็นของเราก็แล้วแต่ แต่เขามีความเชื่อว่า ถ้ายังแต่งกายแบบเนี้ยแบบที่เขากำหนดไว้เนี่ยน่าจะน่าจะมีผล ต่อ
ความประพฤติ จริยธรรมคุณธรรมของนักเรียน ในระยะยาวมากขึ้น เท่านั้นเอง ครับ เรียนเรียนขยายความ อ่าเรียนขยายความถูกไหมคะว่า คือการแต่งกายที่มีข้อสรุปแบบนี้เนี่ยคือยืนอยู่บนพื้นฐานคือเชื่อว่าการแต่ง กายแบบแบบเครื่องแบบเดียวกันจะ ทำให้เกิดระเบียบวินัยครับ ครับ ครับ
ทั้งทั้งหมายถึงว่าภาพรวมใหญ่ของสถานศึกษาและต่อตัวเด็กเองเรียนสรุปถูกไหม ถูกครับ
เป็นเรื่องของระเบียบวินัยเป็นความเชื่อเรื่องนี้ครับ เป็นความเชื่อ
คุณคุณจะยังอยู่ที่เรื่องเครื่องแต่งกายหรือคุณจะไป คุณจะไปเรื่องกฎระ มันมีอีกสามเรื่องได้ได้
เรื่องกฎระเบียบล้าหลังกับเรื่องการแสดงออกทางการเมืองเนี่ยจะประชุมวันที่ยี่สิบห้าใช่ไหมคะส่วนวันที่ยี่สิบเจ็ดเนี่ยจะเป็นเรื่องของการละเมิดความปลอดภัยในโรงเรียนได้
คุณจะไปเรื่องอื่นหรือคุณ จะยัง เอาเรื่องนี้ เอา เอา เอา เครื่องแต่งกายขอสรุปนิดนึง คือ จริงๆเนี่ยที่ผ่านมากระทรวงศึกษาธิการใช้ความเชื่อมาโดยตลอด
เชื่อว่าเด็กจะมีวินัย เชื่อว่าเด็กจะดีขึ้น เชื่อว่ามันจะทำให้ลดความเหลื่อมล้ำได้ เชื่อเชื่อเชื่อเชื่อเชื่อ
แต่ด้วยความที่กระทรวงศึกษาธิการเป็นกระทรวงที่ควรจะต้องมีความรู้มีวุฒิภาวะมากที่สุดในประเทศแล้วเนี่ย
กลับใช้แค่ความเชื่อกลับใช้แค่ความคิด คิดว่ามันจะเป็นแบบนั้น คิดว่ามันจะเป็นแบบนี้
ไม่เคยใช้สถิติไม่เคยมีงานวิจัยไม่เคยมีการออกไปสำรวจจริงเลยว่า
ความเชื่อของคุณที่คุณคิดมาเป็นสิบสิบปีเนี่ยมันคือความจริงหรือเปล่า
คุณลองวิจัยออกมา ถ้าเกิดว่าคุณไปทำวิจัย หรือผมไปทำวิจัยก็ได้
ถ้าคุณให้งบผมมาทำวิจัยเนี่ยดูเลยว่าถ้าเกิดว่าคุณปล่อยให้มีการเสรีการแต่งกาย
ใครจะแต่งรุ่งริ่งมาโรงเรียนใครจะใส่กางเกงบอลมาโรงเรียน
ถ้าเกิดว่าคุณพัฒนาการเรียนการสอนให้ดีขึ้นนะถ้าเกิดว่านักเรียนไม่เข้าใจว่าการมาโรงเรียน
ซึ่งเป็นสถานที่ราชการต้องแต่งตัวให้สุภาพเรียบร้อย นักเรียนก็จะไม่เข้าใจว่าการไปสถานที่ราชการอื่นๆ
ไปติดต่อทำบัตรประชาชนหรือว่าการไปสถานที่ราชการที่ต้องติดต่อทำเอกสารต่างเนี่ย
เขาก็จะไม่เข้าใจว่าเขาต้องแต่งตัวให้เรียบร้อยถ้าเกิดว่าแค่ในโรงเรียนเขายังไม่เข้าใจ
สุดท้ายแล้วมันขึ้นอยู่กับการเรียนการสอนว่าคุณสามารถสอนให้นักเรียนเข้าใจหรือเปล่าว่าความเรียบร้อยอยู่ตรงไหน
แล้วคุณจะสามารถเห็นผลสำเร็จได้เลยว่าถ้านักเรียนทุกคนสามารถแต่งตัวเรียบร้อยมาโรงเรียน
เนี่ยคุณต้องทำวิจัยต้องมีสถิติต้องมีข้อมูลออกมาเลยเป็นเชิงตัวเลขไม่ใช่ความเชื่อความเชื่อความเชื่อว่ามันจะดีมันจะดี

ขอกลับมาที่รองปลัดนะคะเพกาเดี๋ยวลองเลือกนะคะว่าคุณจะยังอยู่ที่เรื่องเครื่องแต่งกายเรื่องกฎระเบียบล้าหลังเรื่องการแสดงออกทางการเมืองหรือว่าจะไปเรื่องละเมิดและความปลอดภัยในสถานศึกษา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

ของนักเรียน ไม่ใช่ฟังก์ชันที่แปรผันตรงกัน ค่ะ มันไม่ได้ออกแบบมาเพื่อทำให้การเรียนรู้ดีขึ้น เพราะการเรียนรู้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับเครื่องแบบ เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านจะมาบอกว่าท่านจะใช้กรอบเดียวกันไม่ได้ เพราะมันใช้วิธีการคิดในการดีไซน์ไม่เหมือนกัน อืม ใช่ แล้วที่ท่านบอกว่าการที่ไม่การที่ปล่อยให้นักเรียนเสรีแต่งกายจะมีปัญหาในระยะยาวการที่เด็กโตไปแล้วไปเจอเครื่องแบบเขาจะไม่สามารถแต่งได้เนี่ยประเทศอื่นไม่มีปัญหานี้นะท่าน
เทศอื่นพยาบาลก็ต้องมีเครื่องแบบทหารก็มีเครื่องแบบตำรวจก็มีเครื่องแบบแต่ว่าเขาไม่บังคับให้นักเรียนใส่เครื่องแบบทำไมประเทศอื่นไม่เห็นมีปัญหาเลยนั่นก็เพราะว่าการเรียนการสอนในโรงเรียนเขาสอนให้เด็กเนี่ยเข้าใจในสิ่งนี้ตั้งแต่ต้นปลูกฝังกันเลยตั้งแต่อนุบาลว่าเออคุณเข้าใจในความแตกต่างหลากหลายแต่สุดท้ายแล้วถ้าเกิดว่าคุณมีอาชีพหนึ่งที่คุณเลือกแล้วว่าคุณอยากทำอาชีพนั้นเนี่ยคุณต้องเข้าใจในกฎและกติกาของอาชีพนั้นแต่การเป็นนักเรียนมันเลือกไม่ได้มันเป็นการบังคับเรียนทุกคนในประเทศ มันเป็นพื้น ฐานที่ทุกคนต้องเรียน มันเป็นพื้นฐาน อ่า เพกาค่ะ ยังอยู่ ที่เรื่องเครื่องแต่งกายใช่ไหม อ่าเออเราอยู่กับความ
กลัวมากเกินไป เรา เราคิดไปเกินหลาย step แล้วว่าถ้านักเรียนจะต้อง แต่ง กาย ตามอย่าง นี้จะต้องแต่งตัวรุ่งริ่งมาจะต้องใส่ชุดโอ้โหdrag queen มาโรงเรียนแต่จริงๆแล้วเนี่ยเราเคยกลับไปมองในความเป็นจริงบ้างหรือเปล่าว่าสุดท้ายแล้วสิ่งที่มันเจะเป็นแบบนู้นมันจะเป็นแบบ นี้เออมันเป็นการ คิด แทนอะกิดขึ้นจริงๆคืออะไร เอาง่ายๆเลยอะแค่เรียนพิเศษอะไปดูสยามกิจ

ไปตลอดชีวิตหรอกค่ะ สิ่งที่เขาจะได้เรียนรู้ตั้งแต่แรกมันควรจะได้เรียนรู้ว่าเขาควรจะแต่งตัวยังไงเขาจะ express ตัวเองออกมาจากการแต่งกายยังไงเขาจะใส่ชุดแบบไหนไปโรงเรียนนี่มัน เราใช้ความกลัว เรากังวลไปมากไปมายแต่จริงๆแล้วมันมีวิวัฒนาการของมันเหมือนที่ท่านบอกตอนนี้โลกมันก็วิวัฒนาการมาถึงโลกโลกยุคโลก
ภิวัตน์แล้วอะค่ะในโลกที่เชื่อว่าทุกคนเท่าเทียมกัน ในโลกที่เชื่อว่าทุกคนมีสิทธิเสรีภาพเท่าๆกัน ดิฉันคิดว่าการเปิดพื้นที่ตรงนี้ให้กับนักเรียน การเคารพซึ่งกันและกันน่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุด ค่ะ ครับ เรียนขอหนึ่งคำถามค่ะ แต่ว่าในทางกลับกันถ้าเราเอาใจของคนที่คิดแล้วมีมติออกมาแบบนี้นะคะคือพวกคุณก็การันตีไม่ได้ใช่ไหมว่ามันจะเกิดคนแบบแตกแถวนอกแถวขนาดไปแบบโอ้โหไม่ถูกกาลเทศะนี่ไงเห็นไหม ครับ
เป็นตัวอย่างเขาก็เคยบังคับให้ใส่เหมือนกันคือคุณก็การันตีให้เขาไม่ได้ใช่ไหมคะเพกา ผมการันตีได้เลยว่ามีแต่ไม่เยอะไม่ใช่ส่วนมาก เอาแต่ซึ่งเขาไม่อยากเห็นเลยอะ
ทำไมถึงไม่อยากเห็นเลยอะ มัน เอาก็มันดูไม่มี ทำไมดิฉันต้องเถียงล่ะ
ถ้าเกิดว่าไม่ถ้าเกิดว่าไม่อยากเห็นเลยนะท่าน ท่านต้องไปแก้ที่ครู เออ
ให้ครูสอนให้นักเรียนไม่ทำสิ่งนั้น ไม่ใช่ให้ครูไปห้ามไม่ให้นักเรียนทำสิ่งนั้น
เพราะว่าถ้าเกิดว่าท่านคิดว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องนักเรียนก็ไม่ควรทำนอกโรงเรียนใช่ไหมท่าน
เพราะฉะนั้นครูต้องสอนนักเรียนจะได้ไม่ทำทั้งในโรงเรียนและนอกโรงเรียน
แต่ถ้าครูไม่สอนเนี่ยนักเรียนไม่มีทางรู้เลยตลอด สิบสอง ปีในโรงเรียน
นักเรียนจะไม่ได้รู้เลยว่าเขาไม่ควรแต่งกายแบบนั้น แต่แต่ถ้าให้แต่ถ้าให้แล้วถ้าแบบ
อยู่ดีมันผลมันเกิดขึ้นนะมันดูไม่เป็นระเบียบมันดูไม่สบายตาอะไรเงี้ยอะยังไงยังไงเพกาเอา เดี๋ยวก่อนปิดท้ายที่รองปลัดค่ะ ก็กลับไปที่ว่าเขาไม่สอนไง อ๋อ เราจะต้อง มาดูกันว่า

ว่าทุกคนโน้มเอียงมาทางเครื่องแบบนักเรียน ครับ ครับได้ครับ ครับ ครับ ครับ เห็นครับจำได้ อยากย้อน ขอย้อนนิดนึงได้ ไหมพี่ สั้นมากเลยนะ ผมเคยดีเบตกับท่านณัฐพลท่านท่านทราบใช่ไหมครับที่หน้ากระทรวง ท่านณัฐพลอะเคยให้สัมภาษณ์สื่อไว้ ว่านักเรียนที่ออกมาเรียกร้องเรื่องพวกนี้มี ใจเย็นใจเย็นอะสั้นๆนะ อะหน้ากระทรวงอะ ครับ
จำนวนแค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์ไม่ใช่คำความเห็นของนักเรียนทั้งหมดผมก็อยากจะย้อนคำพูดของท่านณัฐพลเหมือนกันว่านักเรียนที่อยู่ในห้องประชุมของท่านเนี่ยก็เป็นแค่นักเรียนแค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์น้อยกว่านักเรียนที่ออกมาเรียกร้องกับผมอีก ก็ไม่ใช่นักเรียนทั้งหมดเหมือนกันท่านไม่สามารถบอกได้ว่านั่นเป็นมติของนักเรียน อืมดิฉันเอางี้นะคะดิฉันแบบเป็นรูปธรรมเลยนะคะคือ อ่าผมประมาณการให้ฟังเฉยๆประมาณการความรู้สึกนึกคิดในที่ประชุมให้ฟังเฉยๆว่า แนวโน้มความรู้สึกนึกคิดของของคนจะเป็นแนวนั้นแนวนั้นเท่านั้นเอง อืม ที่ท่านรองปลัดบอกเนี่ยนะคะคือถ้าเป็นเรื่องโซ

หมดเวลาของรายการขอบพระคุณทั้งสามท่านนะคะลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ